เอามาคุยเรื่องการละแมดีกว่า มาคุยเรื่องการ
นี่สำหรับคุณการาแมเนี่ย คุณการาแมเขาเขียนว่ายังไงบ้าง คุณการาแมเป็นยังไงคะ
โยเกิร์ตน้องโยเกิร์ตนะฮะเพราะว่าโยเกิร์ต
ก็ใช่ไงทีนี้ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงนึงเนี่ย
คุณกะละแมเขาอาจจะหันมาทำหน้าหรือเหมือนกับยิ้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
บังเอิญว่าคนแบบคนก็ไป ไปจับ ดันไปจับผิดเขา
จิตน่ะว่าอ๋อเนี่ยกำลังเบะปากใส่อะไรอย่างเงี้ยโยเกิร์ต
แมเขาบอกเขาไม่ได้เบะปากใส่ซะหน่อย

แบบนี้แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลย
ไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองไม่ดีกับใครทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นอย่าไปทำเรื่องอะไรแบบนี้เลย

ให้คิดว่าเป็นเพราะเรื่องส่งเสนอช่องเลย

ใช่ถ้าจะคิดเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ไง
เขาบอกว่ามโนไปเองเพ้อไปเอง
ไปบอกว่าเขาเบะปากใส่โยเกิร์ต

คนไปคิดกันเองมันก็จบมาตั้งแต่แล้ว
จนกะละแมบอกตอนนี้จะเปลี่ยนชีวิตแล้วนะ
นางจะมีผัวแล้ว

เมื่อก่อนนางอยู่กับฉันทุกวันนี้นางทอดทิ้งใช่ไหมดิฉันอย่างดิฉันไม่ไม่เชื่อเรื่องการมีผัว ไม่ใช่นางเป็นกระเทยที่อยู่กับนางไม่ใช่ผัว ไปพบรักที่บาหลีไม่ใช่ บาหลีมาก็คุณแม่มา เขา อันนั้นเพื่อน แองจี้เป็นคนหลุดพูดมาเองนะคะ ก็ล่าสุดที่บอกว่าที่บอกว่า

กำลังเข้าคอร์สครูอ้อยอยู่อย่างนี้

อุตส่าห์ไปปฏิบัติไปนั่งฟังอะไรแบบนี้

คือการที่ฉันจะมีแฟนก็ต่อเมื่อฉันจะต้องหาเงินเยอะ
เยอะ โอเคงั้นพี่หาเงินไปก่อนยังไม่ต้องมีแฟน
ฉันหาเงินเยอะยิ่งหาเงินเยอะฉันก็จะได้กินของดี
นั่นไง มันถึงจะเลิศ โอเค